ในวันที่สถานการณ์โควิดโอ้โหช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเห็นข่าวแล้วเครียดเลยนะคะ
คาดการณ์กันไว้ว่าไม่แน่ภายในอาทิตย์หน้าเราจะเห็นยอดผู้ติดเชื้อเป็นหมื่น
เพราะว่าสายพันธุเดลต้ากระจายค่อนข้างรวดเร็วนะคะ
แล้วก็จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย
ก็ได้แต่บอกกับหลายคนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำหน้าที่ในจุดของเราให้ดีที่สุดก่อนนะคะ
ยังต้องใส่หน้ากากอย่างแน่นหนาที่สุดใครก็ตามที่มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนฉีดเลยนะคะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกสู้กันให้ดีที่สุดสู้ทีละวันขอให้เรารอดไปด้วยกันนะคะ
มีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่บาสสมรักคำสิงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
แล้วก็ในตอนแรกเลยพี่บัสก็ประกาศว่าอ้าวตรวจเชื้อและปรากฏว่าติดโควิด สิบเก้า
แน่นอนคนที่ได้เจอพี่บาสในวันนั้นก็ต้องไปตรวจนะคะ
ตัวเองก็ตรวจแล้วเหมือนกันแล้วก็ผลออกมาเป็นลบอยู่ในระหว่างการกักตัว
ก็ออกมาทำงานกันตามปกตินี่แหละค่ะแต่ยังไงก็ตามมันเตือนตัวเราอย่างหนึ่งว่า
ในที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้และโควิด สิบเก้า
อยู่กันมาตั้งสองปีแล้วนะคะเราได้ยินชื่อนี้เรายังไม่รู้จักกันดีเลยอะค่ะ
อยู่กันมานานไม่ได้แปลว่าเรารู้จักกันดีเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
ลองมาดูคำถามในวันนี้กันนะคะ อันนี้บอกว่า สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะ ตอนนี้หนูมีปัญหาหนักใจอยากปรึกษา
หนูกับสามีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่ขวบแล้วครอบครัวเพิ่งซื้อบ้านแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านใหม่ได้ประมาณสามเดือนนะคะ
หลักคนที่อยู่บ้านบ่อยสุดจะเป็นสามี เนื่องจากว่าเขาทำงานประจำออฟฟิศก็อยู่ไม่ไกลจากย่านนั้นนะคะ
หนูทำธุรกิจของที่บ้านก็ต้องไปไปมามาระหว่างบ้านพ่อแม่แล้วก็บ้านใหม่โดยลูกชายจะอยู่กับหนูเป็นหลัก
ด้วยความที่หนูไปไปมามาสองบ้านทำให้ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านใหม่มากนักจนกระทั่งผ่านไปเดือนกว่า
ระหว่างที่หนูพาลูกเดินในสวนหย่อมคุณน้าบ้านฝั่งตรงข้ามเดินมาชวนคุยค่ะ
ทีแรกก็พูดคุยทั่วไปจนกระทั่งเขาบอกว่า
หนูโชคดีมากเลยนะที่มาซื้อบ้านติดกับเพื่อนบ้าน
ก็เห็นว่าคอยดูแลกันดีนี่นา เอ๊ะ แต่พี่คะ หนูไม่รู้จักใครเลยนะ
เพื่อนบ้านที่สนิทกันคือใครไม่มีเพื่อนแถวนี้เลย
ถามไปถามมาได้ความว่าเห็นสามีของหนู
เดินเข้าออกบ้านข้างๆบ่อยๆดูสนิทกัน
ขับรถออกไปข้างนอกด้วยกันคุณน้าข้างบ้าน
เหมือนจะรู้ว่ามีอะไรผิดปกติก็เลยบอกว่า
ยังไงลองสังเกตหน่อยก็ดีนะเพราะผู้หญิงข้างบ้านคนนี้เขาก็มีสามีแล้ว
โอ้แต่สามีเขาทำงานต่างจังหวัดนานๆมาทีเหมือนกัน
คืนนั้นก็เลยตัดสินใจ หลอกถามสามีค่ะ
เรื่องเพื่อนบ้านคนนั้นเขาก็บอกว่าอ๋อเคยคุยกัน
ทักทายกันสั้นไม่มีอะไรหรอกหนูก็ไม่ถามต่อ
หลังจากนั้นทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมค่ะเขายังไปมาหาสู่กันในวันที่หนูกับลูกไม่อยู่
พอแกล้งถามสามีเข้าเขาก็ตอบเหมือนเดิมไม่มีอะไร
หนูก็เลยตัดสินใจว่าถ้าสามีปากแข็งต้องมีหลักฐาน
ก็เลยแอบติดกล้องวงจรปิดข้างบ้านแล้วก็หน้าบ้านค่ะ
สิ่งที่เห็นคือถ้าฟ้ายังไม่มืดเขาจะเดินเข้าออกบ้านผู้หญิงคนนั้นเป็นว่าเล่น
แต่พอตกกลางคืนสามีหนูจะปีนกำแพงเข้าบ้านค่ะ

ยกเว้นวันที่หนูและลูกกลับมาที่บ้านโหใจร้ายมากเลยเนาะ
อ้อยคะบ้านก็เพิ่งเอาเงินก้อนสุดท้ายที่เก็บหอมรอมริบมาซื้อ
ลูกก็ยังเล็กบอกตรงว่าเสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไงแล้ว
คืนนั้นหนูฝากลูกไว้กับพ่อแม่ตั้งใจว่าจะมาเคลียร์กับเขา
โดยไม่บอกว่าคืนนี้จะกลับบ้าน
แน่นอนค่ะพอมาถึงสามีไม่อยู่บ้าน
สักพักเขาก็เดินเข้ามาโดยอ้างว่าหิวก็เลยเดินไปซื้อของหน้าปากซอย
วันนั้นหนูก็เลยถามตรงซึ่งแน่นอนว่าเขาโกหกอีกแล้ว
ต้องบอกไปว่าฉันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เขาก็เลยสารภาพเขาบอกว่าเขาหลงผิดขอโอกาสแก้ตัวใหม่
แต่เวลาขอเวลาในการจัดการเรื่องนี้เนี่ยสามเดือน
เพราะว่าคนนี้อยู่ข้างบ้านจะตัดเลยคงไม่ได้
ทำไมล่ะคะแต่หนูไม่ไหวค่ะสามเดือนมันนานไป
นานเท่าเท่ากับที่เรามาอยู่บ้านนี้เลยก็เลยบอกให้เคลียร์เลย
เรียกคนนั้นมาคุยซึ่งเขาก็ขอร้องว่าเขาจะจัดการด้วยตัวเอง
อย่าเป็นเรื่องใหญ่โตเลยอายชาวบ้าน เอ้าตอนทำไม่อายนี่นานะคะ
ดิฉันก็เลยบอกไปว่าให้เวลาแค่สามวันเท่านั้นพอ
ตอนนี้ครบกำหนดสามวันแล้วค่ะพี่แต่หนูรู้สึกว่าเขายังติดต่อกัน
โดยการขับรถตามกันไปคุยที่อื่น พี่อ้อยว่าหนูควรทำยังไงดีคะ
ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นไหมเพราะลึกแล้ว
หนูบอกตรงนะไม่ไว้ใจสามีตัวเองแล้วล่ะค่ะ
รักเขาแต่เห็นภาพเขาไปนอนกับคนอื่นคาตาทุกวัน
หนูว่าหนูแข็งแรงพอที่จะตัดเขาได้
ปลหนูและสามีจดทะเบียนสมรสแล้ว

หนูสามารถเอาผิดสามีและผู้หญิงคนนั้นทางกฎหมาย
จะใจร้ายไปไหมคะ
แต่สิ่งที่เขาทำกับหนูเนี่ยไม่เรียกว่าใจดีเลยนะ
ตอนนี้ผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้จริงค่ะ

วันนี้เราอนุญาตให้เราทำเลวอะไรก็ได้

แล้วก็คิดโง่นะคะว่าเอ้ย ภรรยาไม่รู้หรอก
จับได้ก็ยังดิ้นต่อขนาดนี้ค่ะ

อ้อยว่าสามเดือนเคลียร์จบหรือเปล่ายังไม่มั่นใจเลย

การทำมาหาเงินของเราประคองชีวิตเราและลูกได้หรือเปล่า
คือพี่อ้อยอยากให้เราคิดถึงมุมที่แย่ที่สุดว่า
ถ้าในที่สุดแล้วเราเดินหน้ากับชีวิตคู่แบบนี้ไม่ได้
เราสามารถรับมือกับปัญหานี้ได้ไหม
เรามีเรื่องที่ต้องจัดการอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ยังไม่นับเรื่องหย่าและการเอาผิดทางกฎหมายนะคะ

พี่ว่าก็ทำได้นะไม่มีใครใจร้ายเกินไปหรอก
แต่อยากให้ทำในวันที่เรามีสติมากพอ
ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ในการเดินหน้า
คือค่อยคิดค่อยบริหารจัดการกันไปอะค่ะ

หากต้องยุติชีวิตคู่กับคนที่ทำร้ายหัวใจเราขนาดนี้นะ
คราวนี้น้องก็ไปมองที่หัวใจของลูก
เอ๊ะเราจะยังไงต่อคุยกับลูกยังไง
แต่ถ้าน้องรู้สึกว่าน้องบอกได้น้องคุยได้

ลองเปิดใจคุยกับสามีอีกทีค่ะว่า
ที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่เธอเลือกแล้วใช่ไหม

ถึงให้คนทรยศมีสิทธิ์เลือกก่อน
จริงแล้วฉันเดินออกจากชีวิตเธอได้ง่ายเลยนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยที่อยู่เพราะว่าเพื่อลูก
และอยากรู้ว่าคนที่ฉันเลือกเป็นสามี
เขาจะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีขนาดไหน

อยากไปเป็นชู้กับภรรยาชาวบ้าน
ละอายแก่ใจก็ช่วยละอายแทนฉันด้วย
และละอายใจแทนลูกสักนิดได้ไหม
ทำไมถึงทำตัวได้น่าดูถูกขนาดนี้

ลองทำอาหารไปส่งบ้านข้างๆดูบ้าง
อารมณ์แบบฉันมาดีมาแนะนำตัว
เห็นสามีไม่อยู่เหรอคะเลยอยากมาช่วยดูแล

จริงแล้วพี่อ้อยอยากให้เขารู้เหมือนกันนะ
ว่าเรารู้ว่าเธอกำลังเป็นชู้กับสามีฉันอยู่นะ

แค่มาบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่

แค่อยากมาดูหน้ากันชัดเท่านั้นเอง

ทั้งที่รู้ว่ากำลังทำลายครอบครัวคนอื่นขนาดไหน

กล้องวงจรปิดและหลักฐานทุกอย่างก็เก็บไว้
การที่สามีนอกใจที่สุดแล้วก็มีทางเลือกอยู่แค่สองอย่างค่ะ

เพราะรับมือกับความระแวงของตัวเองไม่ได้จริง

จะฟาดฟาดฟาดระรานเมียน้อยข้างบ้านที่มีวิจารณญาณในการใช้ชีวิต

ในที่สุดเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำ
หรือเขาแค่พูดย้ำว่าขอโทษ

คุยกับคุณพ่อคุณแม่เราได้ไหมว่าตอนนี้เราเจออะไรอยู่

เห็นคุณค่าของการให้อภัยน้อยมากอะ

เรามีข้อขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่า

มีอะไรที่เราละเลยหัวใจเขาไปหรือเปล่า

ที่ไม่เห็นหรือว่าเราเหนื่อยแค่ไหน
พอภรรยาไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควร

น้องก็ต้องบริหารจัดการชีวิตดีนะคะ

ถ้าอยากร้องไห้ตอนนี้ร้องไห้หนักไปเลย

รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นข้างหน้า
ไม่ต้องไปร้องขอสามีจากผู้หญิงคนไหนนะคะ

เดี๋ยวสุดจากคนนี้ก็ไปมีคนอื่นอีก
แต่ถ้าเขายังรู้สึกแย่กับตัวเอง

เขายังเป็นผู้ชายดีที่เคยผิดพลาด
หรือเป็นผู้ชายที่สัญชาติยานความไม่รู้จักพอ
เป็นนิสัยประจำตัวที่สุดแล้วค่ะ

เขาควรเป็นสามีเราต่อไปไหม

ไม่ต้องผูกพันในฐานะสามีภรรยากันอีกแล้ว

อาจจะสอนคนสองคนให้รู้จักรับผิดชอบ

โดยเฉพาะหัวใจที่ไม่ใช่หัวใจภรรยาอย่างเดียว

และมีลูกที่เราต้องดูแลหัวใจเขาด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจให้น้องเยอะเลยนะคะ

ต้องพอจะมีความสุขบ้างตามสมควร

ดีกว่าเจ็บแบบไม่รู้จบนะคะ

สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว